ข้าวหลามคือของกินที่ขาดไม่ได้ในงานประเพณีบุญกำฟ้าของชาวไทยพวน
ด้วยข้าวหลามสื่อความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์จากวัฒนธรรมข้าว
หรือการมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับข้าวปลูกข้าวกินข้าว
หรือนำข้าวมาใช้เป็นเครื่องประกอบพิธีกรรมบูชาพญาแถนรวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของจังหัน
ที่ใช้ถวายพระสงฆ์ในวันกรรมใหญ่หรือบุญกรรมฟ้า
การเตรียมพื้นที่เผาข้าวหลาม การปรุง ตลอดจนการจัดสำรับ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด